ข่าวนี้ค่ะหดหู่เป็นเรื่องของน้องหมา
น้องหมาถูกผูกติดเอาไว้กับท้ายรถ
แล้วรถก็ขับลากไปในพื้นที่ศรีสะเกดค่ะ
สงสารเหลือเกินเดี๋ยวดูภาพค่ะ

โอ้ยไปลากมันทำไมฮะ
เห็นแล้วก็สะเทือนใจนะคะคลิปนี้ทางเพจ
รถคันนี้ค่ะเป็นรถเก๋งเนี่ยลากสุนัขที่ผูกไว้กับท้ายรถ
แล้วก็ขับไปตามถนนนี่ในพื้นที่ของศรีสะเกดนะคะ
ฝุ่นไหมฝุ่นจากถนนมันก็ขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วยบอกว่า
พบเห็นรถยนต์ผูกลากสุนัขไว้ท้ายรถ
แจ้งสพกันทราลักษณ์ตรวจสอบกลัวเกิดกรณีล่ามแล้วลืม

รอบนั้นที่เป็นข่าวเป็นคราวไปเนี่ยน้องหมาก็ตายแบบทรมานนะคะ
ทีนี้คนเข้าไปดูคลิปนี้นี่อุ้ยเป็นหมื่นนะ
แสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าดูแล้วหดหู่
มันเป็นการทรมานสัตว์ตั้งคำถามด้วยค่ะคุณผู้ชม
มันไม่ใช่รถคันเดียวมอเตอร์ไซคันนี้ที่ขี่ตาม
ทำไมไม่บอกรถเก๋งรวมถึงรถคันที่ถ่ายคลิปอยู่น่ะ
ทำไมไม่บีบแตรล่ะหรือขี่แซงไปไหม
โบกให้จอดไปขวางหน้ารถไหม
การที่เอาน้องหมามาล่ามไว้แบบนี้แล้วลากไป
ไม่รู้ว่าเจ้าของรถลืมหรือเปล่า
ที่สำคัญคือในเพจไม่ได้บอกด้วยว่าชะตากรรมของน้องหมา

ขอให้มันรอดแล้วก็ปลอดภัยแล้วกันค่ะคุณผู้ชม